ว่าถ้ารถฉุกเฉินขับกันแบบนี้จะเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่า

คันนี้เขาก็รีบไปรับผู้ป่วยแล้วก็เปิดไซเลนไว้เหมือนกันนะฮะ
แต่เป็นจังหวะที่รถขนผักเขามาในไฟเขียว
แล้วเขาก็เบรกไม่ทันชนกันเต็มแบบนี้ไปดูคลิปนะฮะ
นี่แหละครับวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจนนะฮะ

โรงพยาบาลเปิดไฟฉุกเฉินวิ่งข้ามสี่แยกไฟแดง
แต่ว่ารถกระบะสีขาวขนผักวิ่งมาจากทางซ้ายของจอคุณ
เขาก็มาไฟเขียวของเขานะชนกลางลำรถฉุกเฉินฮะ
พลิกกันหลายตลบนะฮะกระบะก็พลิกคว่ำนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่แยกไฟแดงบ้านกรอกสมบูรณ์ถนน
สาย สามศูนย์เจ็ดเก้า อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะฮะ

เพราะว่าตำรวจและกู้ภัยเข้ามาตรวจสอบ
รถพยาบาลรถฉุกเฉินคันนี้สภาพพังยับเลยนะฮะ
เจ้าหน้าที่พยาบาลติดอยู่ภายในสามรายนะครับ
ก็รีบงัดรถช่วยเหลือทั้งสามรายออกมา

พบเจ้าหน้าที่หญิงหนึ่งคนกระเด็นออกมาจากรถฉุกเฉิน
หมดสติแขนขาหักในพงหญ้า
รีบประถมพยาบาลนำทั้งหมดส่งไปรักษานะครับ
ส่วนรถกระบะสภาพพังยับเยินไม่แพ้กันนะครับ
คนขับโอ้โหรอดตายหุดหวิดเหมือนกัน
ชื่อนายวิรัติอายุสี่สิบเก้าปีนะครับไม่ได้รับบาดเจ็บ
ยืนรอให้การกับตำรวจแบบนี้
ผมนะตามนิสัยของผมนะ
ถ้าผมเห็นรถฉุกเฉินรถพยาบาล

แต่ทีนี้ถ้าพี่เขามากลางสี่แยก
ไม่บอกไม่กล่าวอะไรแล้วมาเร็วขนาดนี้
ผมเบรกไม่ทันจริงนะฮะ
ช่วงนั้นเป็นไฟไฟเขียวไฟเขียวของเราครับผมแล้วรถ

ไฟแดงมาได้ยินเสียงสัญญาณอะไรไหม
ผมได้ยินมาผมก็ได้ยินแค่ตรงเนี้ย

ชนแล้วคือเขาวิ่งมาจากทาง

ผมก็ไม่รู้น่าจะไปทางนู้น
ตัวเขาบอกอยู่แล้วนะฮะโอ้โหผมก็มีจิตสำนึกนะ
พอเห็นรถฉุกเฉินผมจะหยุดจะจอดจะหลีกจะเลี่ยงทันที
แต่คราวนี้โอ้โหพี่เขาก็มาเร็วผมก็ชนเข้ากลางคันแบบนี้นะครับ
คุณผู้ชมฮะทีนี้เรามีความคืบหน้าในกรณีนี้นะครับ
เพราะว่าจริงมันเกิดขึ้นเมื่อวานนะเกือบทุ่มหนึ่ง

ทีนี้ล่าสุดเมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาที่ผ่านมานี้เองนะครับ
ทางด้านของภูมิกับการสพระเบาะไผ่ในพื้นที่เนี่ยนะฮะ
บอกว่าตอนนี้ให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น
ว่ารถโรงพยาบาลหรือว่ารถฉุกเฉินนี้
ฝ่าสัญญาณไฟเพื่อไปรับผู้ป่วยจริงหรือสาเหตุใดนะครับ
จะได้หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แน่ชัด
ส่วนผู้ใช้รถใช้ถนนหรือว่าผู้ที่มีสัญญาณไฟ

และคำนึงถึงผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันด้วย
แล้วอย่างนี้ผู้บริหารระดับสูงของโรงพยาบาลก็มีการชี้แจงด้วยนะคะ
คุณผู้ชมคือเขาก็บอกว่าโรงพยาบาลได้รับแจ้งจากศูนย์สั่งการแพทย์ฉุกเฉิน

ว่ามีผู้ป่วยหญิงอายุ แปดสิบ กว่าปีมีอาการไข้สูง

ก็เลยให้รถกู้ชีพของโรงพยาบาลไปรับ
นี่ขณะกำลังไปจะไปรับนะฮะ
ยังไม่มีผู้ป่วยอยู่บนรถนะ ใช่ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีฝนตกระหว่างทางไง

จังหวะนั้นรถของโรงพยาบาลก็เปิดสัญญาณไฟ
จะข้ามไปอีกฝั่งคือข้ามแยกนั่นแหละ
ในขณะที่อีกฝั่งนึงน่ะมีอีกฝั่งหนึ่งของถนนนะ
มีต้นไม้ปิดบังทัศนียภาพคุณ
จุดนี้ทำให้บางสายตาทำให้เป็นมุมอับนะ
กันนะนะ ใช่ค่ะแล้วก็ผู้บริหารของโรงพยาบาลเอง

โรงพยาบาลผู้บริหารก็ยินดีที่จะดูแลคนเจ็บ

แล้วก็เรื่องคดีก็ต้องให้ตำรวจดูแล
ก็อย่างที่บอกในรถพยาบาลนะมีคนขับหนึ่งคน

แล้วก็มีผู้ช่วยซึ่งเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคนนะครับ

พรบจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองกำหนดไว้
เช่นกันนะครับว่าผู้ขับขี่รถฉุกเฉิน
สามารถขับรถเกินอัตราความเร็วที่กฎหมายกำหนดไว้ได้
แต่หากขับรถผ่านสัญญาณจราจรหรือเครื่องหมายจราจรใด
ไฟเขียวไฟแดงแยกอะไรต่าง
ที่ให้หยุดรถต้องลดความเร็วของรถ
แม้คุณจะเป็นรถฉุกเฉินรถพยาบาล
ต้องลดความเร็วของรถให้ช้าลงตามสมควร

ถ้าย้อนกลับไปดูข่าวเมื่อกี้ที่คุณขวัญเล่านะที่เพชรชบูรณ์นะ
อันนั้นเร็วกว่านี้นะลองเอา ภาพมาเปรียบเทียบกันนะ ใช่

ส่วนรถฉุกเฉินคันนี้ยังไม่เร็วมากนะครับ